อย่างที่หลายคนเข้าใจแล้ว

รวมไปถึงข่าวกับสาวคนล่าสุดนะคะ

ขอปฏิเสธเลยว่าไม่ได้ซุ่มคบนางแบบ
สบึมที่ชื่อน้องฟ้าปัญชลีอย่างแน่นอนนะคะก่อนหน้านี้มีคนจับโป๊ะภาพที่
ทั้งคู่เช็คอินที่เดียวกันทั้งพายเรือนั่งแช่อ่างสีสันเสื้อผ้าทุกอย่างมันคุมโทนเหมือนกับว่า
อยู่ด้วยกันแต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่รู้จักไม่ใช่แฟน
ตอนนี้สเตตัสโสดจ้า
ผมไปทำงาน ผมไปถ่ายรายการรายการหนึ่งของ Workpoint นี่แหละ ครับ
ก็งงผมว่าสถานที่อย่างนั้นใครก็อยากไปเที่ยว
บางทีเขาอาจจะไปช่วงเวลาที่ผมไปถ่ายรายการก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีห้องพายเรือประมาณสี่ห้าห้องพี่
ใช่ถามคนถามเยอะเลยแบบที่บ้านก็มาถามอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่เขาก็รู้ว่าผมไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
โสดจริงโสดจริงก็มีคนคุยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้คุยแบบว่าอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับ
โสดไม่สนิทหรือเปล่าเชอรี่ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะจ๊ะ
แต่ว่าถือว่าเป็นข่าวดีแหละถ้าเกิดว่าหนุ่มซันบอกว่าโสดสาวก็จะได้มีความหวังต่อไปนะคะ